คู่นี้ก็ยกหัวใจให้กับสาวเกาหลีเหมือนกันนะคะ
สำหรับหนุ่มโอมอัชชาค่ะแฟนสาวของเขาเนี่ยพักจีฮู
นั่นพักฮูจีเอ๊ะหรือชื่ออะไรนะ อะพักจูฮีค่ะ
ขออภัยค่ะเป็นแฟนสาวรุ่นน้องของพระเอกหนุ่มโอมอัชชานะคะ
ตอนนี้ต้องอยู่เมืองไทยกันแบบยาวเลย
เพราะว่าไม่สามารถเดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้ได้ค่ะ
ซึ่งคุณโอมก็บอกว่าแฟนสาวมีบทคิดถึงครอบครัวอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าไม่ได้เจอครอบครัวนานหลายเดือน
ก็เลยถือโอกาสที่แฟนสาวอยู่เมืองไทยช่วงนี้

เพื่อเป็นการใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ
รวมไปถึงเพื่อให้แฟนสาวเข้าใจการทำงานในฐานะนักแสดงด้วยค่ะ

ไปฟังจากปากเจ้าตัวเลยค่ะ
ยังอยู่ครับยังอยู่เพราะว่ายังบินไปไม่ได้

ยังกลับไม่ได้เพราะว่ากลับไปก็ต้องไปกักตัว
กลับมาก็ยังไม่รู้ว่าจะ

ดีแล้วครับดีแล้วแหละดีแล้ว

สมมุติถ้าไปออกต่างจังหวัดไปเชียงรายสถานที่สวยแล้วก็
พาจริงเราพาทั้งบ้านไปแหละครับคุณแม่ไปด้วย

ไปก็คือเราก็ทำงานแล้วก็เราก็ทำงานปกติ
มันบอกไม่ได้หรอกว่าสุขงอมหรือไม่ยังไง

มันก็ยังเต็มของมันอยู่เรื่อย

ดิฉันตั้งสติได้แล้วพักจูฮี
น่ารักด้วยชื่อก็เพราะนะคะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
ก็รอติดตามความหวานของคู่นี้กันต่อไปนะคะ